พลกันหน่อยนะคะเกาะกระแสกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่มชื่อว่ากล่องสุ่มแตนซ่าท้าลมหนาว
เป็นไงล่ะกล่องละหนึ่งพันบาท
คุณผู้ชมป้าแตนยืนยันนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อกล่องสุ่มป้าแตนนะ
มูลค่าของที่อยู่ในกล่องมากกว่า หนึ่งพัน แน่นอนค่ะ
นี่ค่ะทุกคน นี่เรามีกล่องสุ่มด้วยนะคะ เรามีกล่องสุ่มนะคะ
ป้าจัดกล่องสุ่มนะคะเขาเรียกว่ากล่องสุ่มแตนซ่าค่ะ
กล่องสุ่มแตนซ่าท้าลมหนาวนะคะทุกคน
เริ่มทยอยส่งสินค้า ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะคะ ยี่สิบแปด ธันวานะคะทุกคน
นี่จ้า เป็นไง เป็นไง
เลยเป็นไง เป็นไง ยอมแล้วสิ ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่
ป้าจะให้ลุงก็ใช้งานลุงนิดนึงนะคะ ให้ลุงเขียนการ์ด ให้ทุกทุกกล่องเลย
อันนี้คือ ป้าจัดให้นะคะทุกกล่องต้องมีการ์ด ลุงเขียนการ์ดด้วย
อันนี้ต้องใช้งานนะคะใช้งานลุงด้วยตรงนี้
เอาสิมีร้องเพลงด้วยยอมยอมเป็นข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ที่ลุงสั่งให้เลี้ยงใช่ไหม อ๋อเป็นคนละอันฮะ
คนละอัน นี่ค่ะคุณผู้ชมกล่องสุ่มกล่องสุ่มแตนซ่าท้าลมหนาวราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ
กล่องสุ่มไม่สามารถเลือกสินค้าได้ สินค้ามีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะคะ หรือเปล่ากลับด้านหรือเปล่า
นี่บอกกติกาหลักเกณฑ์ต่างชัดเจนเลยนะคะเอาใจแฟนคลับสุด
บอกว่าเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะนะคะ แต่ว่าถ้ามัน
แล้วก็มีการทยอยจัดส่งสินค้าคือ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไป
ก็คือวันนี้ใช่ไหม ยี่สิบแปด ธันวาคม
คุณผู้ชมนะคะแล้วป้าแตนบอกว่า
กล่องสุ่มนี้เอาใจแฟนคลับลุงพลสุดเป็นพิเศษ
กล่องสุ่มทุกกล่องพี่จะต้องซื้อเพราะจะมีการ์ดจากลุงพลที่ลุงพลเนี่ยนะ
บรรจงเขียนเองด้วยลายมือ ส่งมอบไปด้วย โอ้โห เขียนเองทุกการ์ดเลยป่ะ
เลย กรี๊ดเลยใช่ค่ะนะคะไม่มีหมาปริ้นตรงปรินเตอร์ไม่มี
เขียนเองกับลายมือนะคะ แต่พอออกคลิปแบบนี้มาปรากฏว่า
มีแฟนคลับป้าแตนค่ะออกมาเตือนสติบอกว่าป้าแตนอย่าหาเรื่องเจ็บตัวขนาดมืออาชีพ
เขายังนั่งปวดหัวอยู่เลยของที่เราชอบเราใส่ไป
คนอื่นอาจจะไม่ชอบจะเกิดปัญหาลูกค้าหายหมดนะป้า
อย่าหาทำเขาหมายถึงใครอะคนขวาหรือเปล่านะคะ
ที่บอกว่าคนอื่นมืออาชีพเขายังนั่งปวดหัวอยู่เลยเนี่ยนะคะ
บางคนก็บอกว่าป้าไม่ต้องทำกล่องซุ่ม
คนที่คิดไม่ดีกับเราเดี๋ยวเขาจะหาช่องทางหาเรื่องกลั่นแกล้งเราอีก
ป้าอาจจะพลาดได้เป็นห่วงนะป้านะบางคนก็บอกว่า
ระวังกล่องสุ่มระวังเหมือนพิมพ์ริพายนะจ๊ะป้าแตนนะคะ
ดูกรณีพิมพิพายเป็นตัวอย่างเขาว่าแบบนี้นะคะ
บางคนก็บอกว่านี่ป้าไม่ดูข่าวเหรอเรื่องการทำกล่องสุ่ม
บักหัวหลอดไฟมันจะจัดอีกคดีนะป้า
ปรึกษาทนายรัชพลนะบักหัวหลอดไฟรู้ไหมใคร
รู้ไหมคะว่าใคร ใครคะ ครับผม โอ้ย

นี่สอดคล้องกับก่อนหน้านี้คุณผู้ชม

คือก่อนหน้านี้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

บอกว่า หากจะขายกล่องสุ่มต้องขออนุญาตก่อน
หากไม่ขอ อนุญาต ถือว่าผิดกฎหมายเข้าข่ายการพนัน นี่ค่ะทุกคนหนูยังดี
และหากขออนุญาตแล้วต้องมีการประกาศล่วงหน้าให้ประชน
ให้ประชาชนทราบว่า จะจัดขายเวลาใด
ซึ่งการขายผ่านออนไลน์นั้นจะแพร่กระจายไปทุกจังหวัด
เพราะว่าทุกจังหวัดสามารถดูได้แปลว่าอะไรคะตรงนี้
ดังนั้นต้องมีการขออนุญาตในการขายกล่องสุ่มทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

ค่ะจะขอเฉพาะมุกดาหารอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ใช่หลังจากที่มีเสียงเตือนมาแบบนี้แล้วนะคะ
แตนแกรีบเลยแกบอกว่างั้นเปลี่ยนด่วนจากชื่อกล่องซุม
เป็นกล่องของขวัญซ่ากล่องของขวัญแตนซ่านะคะ
ก็กลัวว่าปัญหาจะเกิดตามมานะคะ
เพราะว่าแกก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะมีคนจ้องจับผิดเอามาโจมตีอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนสินค้าคาดว่าจะมีสินค้าหลักอยู่สามตัวก็คือ
ครีมทาผิวเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ
แล้วก็ใส่ไปในกล่องนั่นแหละค่ะสลับกันกับของที่จะนำมาใส่เพิ่มเติม
ก็คือเป็นเสื้อหมวกกระเป๋าต่างนั่นเองนะคะ
ใครซื้อบ้างไม่ใช่กล่องสุ่มแล้วนะ
เรียกว่ากล่องของขวัญแตนซ่า
ผมจะให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่ต้นกล่องหนึ่งพี่ปุ้ยกล่องหนึ่งสองกล่อง
เดี๋ยวผมสั่งเลย สองกล่องสองกล่อง พูดแล้วนะ ค่ะ
ผมไม่เอาของได้ไหมผมอยากได้แค่การ์ดของลุงพลอย่างเดียว

เอ้าคุณสบตาผมเนี่ย